ครับแถวบ้านคุณผู้ชมแถวตลาดที่คุณผู้ชมนั้นเดินซื้อขาว
ซื้อข้าวซื้อของอยู่บ่อยเคยเจอบ้างไหม
ผู้ชายห่มเหลืองเหมือนพระเลยนะฮะ
สายก็แล้วบ่ายก็แล้วยังไม่กลับไปวัด
การบอกว่าเจอชายห่มเหลืองลักษณะเหมือนกับจะอาภาษณ์ด้วยหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามีไม้เท้าเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ ค่อยแข็ง แรง ปิดตาบล็อกคอ แล้วก็รับข้าวของจากญาติโยมครับมีอะไรปิดตาอยู่ด้วย อืม
เรียรายเงินทำบุญฮะชาวบ้านบอกว่าใช่พระจริงไหมเนี่ย
ใช่อันนี้คำถามแรกเลยเห็นบ่อย เห็นบ่อยแล้วยืนนาน ค่ะ
ใช่พระจริงหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกนะครับ มีอุปกรณ์ต่าง
ห่มจีวอนสีเหลืองมีย่ามมีบาทแต่นอกจากนั้นมีพร็อพเพิ่ม
คือมีไม้เท้าสองอันมีที่บล็อกคอให้เหมือนกับว่ากำลังใส่เฝือกอ่อนที่คอ
คือถ้าเห็นแบบนี้คนก็จะเห็นใจไงก็อยากจะช่วยทำบุญ
ปิดตาข้างขวาเหมือนกับว่าตาไม่แข็งแรงหรือเปล่า
ไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่านะครับชาวบ้านเลยอยากให้เจ้าหน้าที่ครับ
มาตรวจสอบหน่อยแจ้งตำรวจโรงพักพระประแดงไปครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มายืนสังเกตการซุ่มดูอยู่สักพักหนึ่งครับ
ก่อนจะเข้าไปแสดงตัวขอตรวจสอบเอกสารขอดูใบสุทธิหน่อยครับ
ใช่พระจริงหรือเปล่าปรากฏว่าทราบชื่อว่าชื่อพระนิพนธ์อายุหกสิบสี่
เป็นชาวกาญจนบุรี จังหวะนั้น คนที่เขาบอกว่าเขาคือพระเนี่ย
แล้วบอกว่าเขาชื่อนิพนธ์ไม่พอใจและโวยวาย
ต่อว่าด่าทอครับโมโหตรงนี้ขึ้นตรงนี้รอบหนึ่งแล้วนะฮะ
เลยต้องนิมนต์ไปที่โรงพักเพราะตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นพระ
ใช้คำว่านิมนต์ไปก่อน พอหลังจากนั้นครับตรวจสอบต่อฮะ
จากการตรวจสอบหนังสือสุทธิของพระนิพนธ์รูปดังกล่าวอย่างละเอียด
ปรากฏว่าเฮ้ยมันแปลกนะเนี่ยมีหลายวัดหลายสังกัดเหลือเกิน โอ้โห
เนี่ยครับหลังจากนั้นก็เลยนำตัวพระนิพนธ์ไปที่วัดทรงธรรมวรวิหารค่ะ
เพื่อพบกับเจ้าคณะอำเภอพระประแดงสอบถามหน่อย
ไหนก็บอกว่าเป็นพระใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้นพระกับพระคุยกันหน่อย
จู่พระนิพนธ์ขึ้นอีกครับขึ้นรอบนี้ทั้งโวยวายทั้งด่าทอ
สวดปฏิโมกใส่เจ้าคณะอำเภอซึ่งเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ด้วย

มึงสวดแข่งกูไหมถ้ากูสวดแบบปฏิโม
มึงแทงถ้ากูแพ้มึงนะกูจะยอม กูสวดปฏิโมกข์อะสิบวันกูสวดมึงไม่ต้องชวนกูสวดได้ อ้าวแล้วมึงรู้ไหมกูสวดได้จบอุจักโกยสมโตชันอุชัตโรไปกันธรรมะเสเตสะสัมภะสัมมิชาเวนิสสัม
โยทันเทนะทันเทสุติเชสุสุติ
คนใดไม่มีอาญามึงใส่ร้ายเขาอาญา
เดียวปริคยังวาจาจินังญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานเมียลูกหลานมึง มึงมึงมึงคอยดู ไอ้บาปมันมันไม่ใช่จะติดไฟวันนี้แล้วมันจะติดถึงบ้านหนูหรอก บาปค่อยไล่ไล่ไล่ไป ทุกคนนะที่จับผมนะท่านพวกจับผมนะท่านรอรับกรรมเลย ท่านจะได้ข่าว พระไม่จริงก็บาปเหมือนกันเออ ก็บาปไม่จริงก็มีบาปทำไมมีบาปไม่จริงได้ไงบอกมา ก็พยายาม

หลายวัดหลายสังกัดมีทั้งใบยืนยันความเป็นพระ

โอ้แต่เมื่อกี้ระหว่างที่ท่านกำลังแบบอารมณ์ขึ้นนี่
สังเกตเท้าท่านดำปีเลย
สงสัยไปยืนนานหรือว่าเดินนานเดินเยอะหลายที่ด้วยนะฮะ
ตรวจสอบประวัติชายคนนี้ที่บอกว่าเขาคือพระ
ชื่อว่าพระนิพนธ์เนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมมาหลายพื้นที่ด้วยครับ

ทั้งที่ชลบุรี เพชรบูรณ์ กาญจนบุรี และเคยเป็นข่าวอยู่หลายครั้ง
ทวนความจำกันหน่อยลองย้อนกลับไปดูภาพช่วงปี หกสี่

เนี่ยฮะ ช่วงต้นเดือนเมษาครับ สภาพของพระนิพนธ์ สองปี
นอนหงายแบบนี้เลยพี่มิ้วจำได้ไหมช่วงนั้นพี่มิ้วอาจจะต้องเคยอ่าน
มาแล้วใช่ใช่ เนี่ยครับ
แฟนข่าวไทยรัฐทีวีน่าจะพอคุ้นนะฮะ
ส่วนในหนังสือสุทธิที่ระบุสังกัดหลายวัด
เจ้าคณะอำเภอโทรศัพท์ไปสอบถามได้รับคำยืนยัน
เหมือนกันทุกวัดบอกว่าไม่ได้เป็นพระในสังกัดแล้ว
เพราะประพฤติตัวไม่เหมาะสมก็เลยให้ศึก
พอศึกจากวัดนี้ก็ไปบวชวัดใหม่เป็นแบบนี้เรื่อย
เจ้าคณะอำเภอก็เลยมอบหมายให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายครับ
พระนิพนธ์สุดท้ายนี่ครับยอมศึกแล้ว
หลังจากนั้นเดินทางไปที่โรงพักครับ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็บอกเลยนะฮะว่าถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้อีก
ก็คือไปยืนเรียรายเงินทำบุญรับของบินทบาทจากชาวบ้าน

จะดำเนินคดีแล้วนะฮะนี่เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย
หลังจากนั้นจังหวะที่เขากำลังจะกลับมีไม้เท้า
เขาตอบคำถามเราได้แบบจี๊ดใจมาก

เดี๋ยวให้พี่มิ้วคุณผู้ชมฟังแบบเต็มฮะ

จับศึกจับศึกเนี่ยนะแล้วก็บวชใหม่เนี่ยนะ อุปชามีเป็นมีเป็นมีเป็นหมื่น แล้วตอนนี้เราเราไม่ไม่ได้เป็นพระนะอย่าไปเรียกญาติโยมอะไรไม่ได้นะ อืม มันอยู่ที่ปาก ไม่เกี่ยว แล้วไปไหนต่อเนี่ยพี่ ไปไหนต่อ จะขึ้น

นี่ฮะจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกก็ไม่เกี่ยว
สะบัดหน้า

แล้วก็บัตรประชาชนที่อดีตพระนิพนธ์เอามายืนยันเป็นเอกสารปลอมครับ
นี่นะฮะแล้วคือเจ้าตัวนี่ก็
มีทั้งหลายบัตรหลายใบหลายวัด
สุดท้ายถูกแจ้งข้อกล่าวหาไหม
นะฮะอันนี้เตือนก่อนตำรวจบอกใจดีแต่ครั้งหน้าโดนแล้วนะ